ล่าสุดค่ะมีการวิ่งเพื่อการกุศลอีกแล้ว
แต่ว่าจะเป็นยังไงอะไรที่ไหนยังไงมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ

กว่าเดิมนะคะเป็นการท้าทายตัวเองค่ะ
โดยครั้งนี้ร่วมกับนักศึกษาแพทย์จากโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ในกิจกรรม หนึ่งล้านห้าแสนเก้า วิ่งเพื่อชีวิตเชียงใหม่สิริราช

เพื่อระดมทุนจากประชาชนค่ะที่มีจิตศรัทธาแล้วก็สมทบทุนสร้างอาคาร
นวมินทบพิษค่ะ แปดสิบสี่ พรรษา โรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งเป็นอาคารหลังสุดท้ายนะคะของโรงพยาบาลศิริราช
ที่ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนอกจากร็อกเกอร์คนดังแล้ว
ยังมีหวานใจอย่างคุณก้อยรัชวิน
รวมถึงเพื่อนนักแสดงอย่างคุณเชียร์ที่คำพรแล้วก็ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบมาร่วมแสดงพลัง วิ่งไป

โดยขบวนวิ่งค่ะได้เข้าสู่เขตอำเภอเมืองชัยนาท
แล้วก็แวะพักที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรค่ะ
เพื่อรับมอบเงินที่ชาวจังหวัดชัยนาทนะคะ
ร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับโครงการ
โดยมียอดบริจาคทั้งสิ้นนะคะ
ตอนนี้นะคุณ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาทค่ะ
รวมยอดบริจาคตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงเมื่อวานนี้นะคะ
มียอดบริจาครวมทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ล้านบาทเศษๆค่ะคุณ
นี่ยังไม่ทันถึงอาทิตย์ดีนะ

ฉันว่ามีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์นะ
ก่อนที่หนุ่มตูนค่ะพร้อมคณะนะคะจะออกวิ่งต่อ
แล้วก็พักที่โรงแรมจังหวัดสิงห์บุรีด้วยค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนนะฮะ
ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จด้วยแล้วกันนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะคุณตูนก็ยังวิ่งต่อไปเรื่อยเลย
เราก็ต้องส่งกำลังใจให้คุณตูนด้วยแล้วกันนะคะ